คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนให้ความสนใจมากเลยคือก่อนหน้านี้เนี่ยบรรดาแฟนๆรู้สึกว่าจะใจชื้นขึ้นมามากเลยนะคะสำหรับอดีตคู่รักคู่ร้างอย่างทัพทิมปลื้ม
ก็ทำไม่สนใจหมูหมากาไก่จะแอบถ่ายหรอกค่ะประเด็นคือทัพทิมอุดหนุนร้านนี้มาตลอดนะคะแล้วก็พาเพื่อนทั้งหญิงชายมาที่นี่บ่อยมาก
มากับเพื่อนก็โพสต์รูปให้ร้านตลอด
ไม่คิดเลยว่าพนักงานท่านนี้จะทำแบบนี้กับลูกค้า

เดินตามมาเหรอคะหรือไง

ของการกระทำของพนักงานครั้งนี้

คุณจะออกมายอมรับการกระทำของคุณเองยังไง

ทัพทิมพาเพื่อนสนิทเพื่อนดาราหลายท่าน

จะเอาเรื่องลูกค้าดารามาเมาส์มอยมาโพสต์
ขอเตือนเพื่อนให้ทราบโดยทั่วกันเลยละกัน

เสียความรู้สึกร่ายยาวมาก

ตรงที่ทัพทิมเนี่ยแคปทุกอย่างมา
ข้อมูลของคุณที่แอบถ่ายนี้นะคะ

แฟนคลับก็ตามกันแห่เข้าไปด่าเรียบร้อยค่ะ

มีทั้งให้กำลังใจเธอแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า

ทำอะไรขนาดนี้น่ากลัวมาก

เรียกได้ว่าเผือกแต่พองาม
อันนี้ก็ยุ่มย่ามชีวิตส่วนตัวเขามากเกินไปเนาะ
ค่ะก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว
เดี๋ยวดูก่อนดีกว่าว่าทัพทิมเนี่ยจะปล่อยไปหรือเปล่า
หรือเอาให้เป็นกรณีตัวอย่างฟ้องหรือเปล่า

การใช้แบบเฟซบุ๊กเนี่ย ขึ้นมายาวมาก ที่เธอโพสต์เนี่ยเธอดูมีอารมณ์พอสมควร
คุณดิฉันอ่านน้ำลายแตกฟองเลย คุณผู้ชมคะ
ทูบไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆแล้วคุณจะไม่ พลาดชม รายการ ดีๆ